คดีใหญ่ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา
ตำรวจไปพบศพของผู้ชายชาวลาว

แล้วก็รถของเขาถูกเผาทำลายทิ้งนะครับ
คาดว่าเพื่อนสนิทลวงออกมาฆ่า

สามารถจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วทั้งหมดนะครับ
จากคดีฆ่าจากคดีที่คนร้ายเนี่ย
ฆ่าปาดคอนายสุทัศน์ทัศน์จันดาอายุสี่สิบเก้าปีชาวลาว
แล้วก็ศพถูกทิ้งในพื้นที่บ้านขุนด่าน
ตำบลนาคำอำเภออุบลรัฐจังหวัดขอนแก่น
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา
และมีการเผารถคันที่นายสุทัศน์คนตายขับมาด้วยนะครับ
แล้วก็ภรรยาของนายสุทัศน์ก็เชื่อมั่น
ว่าคนที่เป็นคนลงมือฆ่าก็คือ
เพื่อนสนิทของนายสุทัศน์ที่โทรศัพท์
ลวงให้นายสุทัศน์ออกมาตกปลาด้วย

เจ้าหน้าที่สามารถติดตามรวบตัวผู้ต้องหาอีกหนึ่งราย
ก็คือนายวิรัติสังเผ่าหรือว่าแข่ว
ซึ่งถือว่าเป็นผู้ร่วมก่อเหตุนะครับ
โดยพลตำรวจโทสุรชัยควรเดชคุบ

ร่วมกับชุดสืบสวนได้คุมตัวในแขว
หรือว่าไอ้แขวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ที่จุดซื้อน้ำมันเบนซินที่ร้านค้า
ในบ้านโคกกลางตำบลศรีศุกร์สำรานอำเภออุบลรัฐ
แล้วก็จุดที่มีการเผารถกระบะของผู้ตายครับ

ก่อนเกิดเหตุนั้นนายมืด
หรือว่านายวินยูจันตพฤษ
เพื่อนของผู้ตายได้โทรศัพท์นัดผู้ตายออกมาพบ

แล้วก็โทรให้นายวิรัติหรือไอ้แขว
ขี่รถไปซื้อน้ำมันเบนซินมาให้
แล้วช่วยกันจุดไฟเผารถทำลายหลักฐาน
ก่อนที่จะซ้อนรถจักรยานยนต์ของไอ้แขว
หลบหนีแล้วก็แยกย้ายกันหลบหนีต่อไปนะครับ

แก่วบอกว่าไม่ได้ถามนายมืดถึงสาเหตุของการเผารถ
เพราะเกรงใจที่นายมืดได้มอบยาบ้าให้ถึง สองพัน เมตร
ดังนั้นไอ้แขวเลยบอกว่าไม่รู้เรื่องของการฆ่านายสุทัศน์นะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่บอกว่า
ขณะนี้คดีฆ่าปาดคอคนลาวคลี่คลายลงแล้ว
สาเหตุการตายนั้นมาจากการถูกฆ่าล้างหนี้จากการขายยาเสพติด
ในส่วนของนายมืดที่ถูกรวบตัวก่อนหน้านี้
พนักงานสอบสวนสพออุบลรัฐได้ฝากขังต่อสาร
แล้วก็ถูกขังในเรือนจำกลางขอนแก่น
ซึ่งพนักงานสอบสวนต้องทำสำนวนส่งให้อายการ
เพื่อแจ้งข้อหาเพิ่มในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
และข้อหาเผาทำลายทรัพย์สินนะครับ

จะต้องทำเรื่องอายัดตัวไปยังสพเมืองขอนแก่น
ในข้อหาร่วมกันวางเพลิงเผาทรัพย์
และข้อหาร่วมปกปิดการกระทำความผิดของผู้อื่น
รวมทั้งข้อหามียาเสพติดประเภทหนึ่งหรือยาบ้า
ไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายด้วยนะครับ